ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดเตรียมพิธีบำเพ็ญกุศลกับผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งหมด สิบเก้า ศพ ที่วัดราชสามัคคีที่หนองบัวลำพูนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมแล้วปักหลักอยู่ที่นั่นแล้วนะคะ
คุณชิวภูริพัฒน์บุญนินเชิญได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับที่วัดราชสามัคคีหรือวัดหนองกรุงศรีแห่งนี้
ชาวบ้านหลายร้อยคนทีเดียวครับต่างมาต่อแถวเพื่อทำพิธีรดน้ำศพ
ซึ่งเป็นพิธีของชาวบ้านนั่นเองนะครับก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันนี้
ภาพด้านหลังของผมคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ชาวบ้านนับร้อยคนทีเดียวครับ
ที่มาต่อแถวที่บริเวณด้านหน้าของสาราวัดหนองกรุงศรีแห่งนี้
เพื่อที่จะเข้าไปในการรดน้ำศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดโดยทั้งสิบเก้าคนนั้นรวมถึงชาวบ้านได้ขึ้นไปรดน้ำศพก่อน
ซึ่งบนสารานั้นได้จัดให้รถที่ขันตรงกลางสาราแล้วใช้ภูผาภูสาโยงโยงไปที่โรงศพของผู้เสียชีวิตแต่ละคน
โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักวัฒนธรรมเป็นผู้ที่คอยอำนวยความสะดวกให้ในตลอดทั้งพิธี
ก่อนที่จะมีเริ่มพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบหกนาฬิกา โดยทั้ง สิบเก้า รายนั้นถูกบรรจุในโรงเย็นนะครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งเรียงอยู่ในศาลาโดยมีดอกไม้พวงหรีดแสดงความไว้อาลัยและจุดธูปเทียนไว้ที่หน้าโลงศพสำหรับการจุดเทียนตามความเชื่อคือเป็นการส่องสว่างให้ดวงวิญญาณให้เดินทางสู่สวงสวรรค์ส่วนการจุดธูปก็เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้ไปสู่สุคตินั่นเอง
คุณผู้ชมครับจากการสังเกตพบนะครับว่าทางญาติมีการนำของเล่นต่างๆทั้งรถของเล่นอาหารขวดนมและเสื้อผ้าชุดนักเรียนมาวางไว้บนโลงศพของเด็กผู้เสียชีวิต
โดยตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีญาติของผู้เสียชีวิตอยู่ในศาลาวัดจำนวนมากซึ่งญาติส่วนใหญ่มีการนั่งเฝ้าศพของลูกหลานตั้งแต่เมื่อคืนสำหรับการเฝ้าศพนั้นคุณผู้ชมครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของภาคอีสานนั่นเอง
อย่างต่อเนื่องจนแน่นศาลาวัดหนองกรุงศรีแล้ว จากการ
ความพร้อมในเรื่องของการสวดพระอภิษฐรรมแล้วคุณผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจยังตั้งจุดทยอยสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมด

โดยตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
แบ่งคณะทำงานออกเป็นหกชุด

โดยชุดที่หนึ่งเป็นชุดของพนักงานสอบสวน
ในการสอบปากคำญาติของคนเสียชีวิตทั้งหมด
ที่สามนั้นเป็นชุดของพนักงานสอบสวน

ที่สามเป็นชุดตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
ชุดที่สี่เป็นชุดเก็บวัตถุพยานหลักฐาน
ชุดที่ห้าเป็นชุดที่ร่วมกันชนะสูตรพลิกศพ

และชุดที่หกเป็นชุดติดตามข้อมูลพฤติกรรม

โดยทั้งหมดนั้นจะเร่งในการทำงาน
และประชุมสรุปในทุกวันเพื่อเร่งขี้คลายในคดีนี้
ในส่วนของสถานที่จัดงานที่วัดหนองกรุงศรีแห่งนี้คุณผู้ชมครับ
วันนี้มีชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน
ทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองรวมถึงสาธารณสุข

ผูกผ้าระบายและจัดดอกไม้สำหรับพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

และถือเป็นการร่วมส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย
กำหนดการอย่างเป็นทางการในวันนี้จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาคุณผู้ชมครับ
จะเป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
โดยมีนางยุภาทวีวัฒนกิจบวร ประหลัดกระทรวงวัฒนธรรม
จะเป็นผู้เชิญน้ำหลวงพระราชทาน
และพิธีวางพวงมาลาพระราชทานให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าราย

หลังจากนั้นในเวลาสิบแปดนาฬิกา
จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
รับผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้ารายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ช่วงเย็นของวันนี้จะมีการสวดพระอภิษฐรรม
ซึ่งโดยทั่วไปงานโศกเศร้านั้น
นิมนต์พระสงฆ์เป็นเลขคู่คือสี่รูปและแปดรูป
โดยบทสวดพระธรรมที่ใช้ในการสวดมีอยู่หลายบท
แต่บทที่ใช้อยู่ทั่วไปคือบทสวดพระอภิษฐรรมเจ็ดคัมภีร์
โดยธรรมนองการสวดจะมีอยู่สองธรรมนอง
คือทำนองสังโยกและทำนองหลวง
โดยทำนองสังโรคเป็นธรรมนองเหมือนตัวสะกดประกอบคำอ่าน
โดยเป็นบทขออภัยครับโดยสวดเป็นประโยคนะครับ
ส่วนธรรมนองหลวงนั้นเป็นธรรมนองที่มีลักษณะเสียงสูงต่ำเบาหนัก
มีลักษณะเป็นธรรมนองหลักโดยจะแบ่งย่อยเป็นพิธีธรรมสี่
ขออภัยครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของบทสวด
และวัดการสวดทำนองหลวงคือทำนองกะทำนองเลื่อน
ทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ
ซึ่งจุดประสงค์ในการสวดนั้นเป็นการบำเพ็ญกุศลให้กับผู้ตาย
และช่วยเป็นกำลังใจให้แก่เจ้าภาพเมื่อคนอันเป็นที่รัก
หรือคนในครอบครัวจากไปนั่นเอง

กำหนดการในพิธีพระราชทานเพลิงศพนั้นจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
โดยเจ้าหน้าที่จะสร้างอิดบล็อกชั่วคราวเท่ากับจำนวนผู้เสียชีวิต
เพื่อใช้เป็นเชิงตะกอนเผาศพบริเวณด้านหน้าสนามวัดแทน
เนื่องจากเตาเผาศพนั้นไม่เพียงพอ
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพเรียบร้อยแล้ว
หากญาติต้องการที่จะนำศพไปชาปนกิจส่วนตัวก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ยังคงรอ
ในการพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยทางประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมนั้นจะเป็นผู้อัญเชิญพระราชทานน้ำหลวงอาบศพมาที่นี่
ตอนนี้ประชาชนที่อยู่แถวนี้คุณผู้ชมครับ
ทั้งหมดเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณที่นี่และรวมถึงใกล้เคียงที่มาช่วยงานด้วย
ก็มารอต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นไปในการรดน้ำศพ
ซึ่งเป็นพิธีของชาวบ้านนั่นเองนะครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ

ก็ยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่จะรายงานบรรยากาศสดๆเข้ามาให้เราได้ทราบตลอดนั่นเองค่ะ
ครับผมแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ